มาดูเจ้าแมวน้ำแสนรู้
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลจังหวัดตรังกันบ้างนะครับ
เขาทำท่าทำทางลักษณะเหมือนการกราบ
แล้วก็เป็นการกราบเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ
เพื่อแสดงความอาลัยก็ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจ
และนักท่องเที่ยวที่เข้าไปชมเขาก็ประทับใจในภาพนี้นะครับ
นี่แหละฮะเขาทำลักษณะคล้ายกับโค้งคำนับเนี่ยนะครับ
แสดงความเคารพเนี่ยนะครับ
โดยผู้มนวยการพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรังจังหวัดตรังนะครับ
คือพอโกศิลป์พัฒนมณีเปิดเผยนะครับว่า
ได้ให้ครูฝึกฝึกแมวน้ำแสนรู้สองตัว

เป็นแมวน้ำเพศเมียอายุสองปีนะครับ

ให้มาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
โดยก่อนเริ่มทำการแสดงโชว์แมวน้ำแสนรู้
ได้กราบเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างสวยงามนะครับ
แล้วก็ก้มหน้าขึ้นลงแล้วก็กราบหลายครั้ง
สายตาจับจ้องไปที่พระบรมชายาลักษณ์นะครับ

โดยที่พี่เลี้ยงออกคำสั่งเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
คนที่ไปดูคนที่ไปชมความแสนรู้ของแมวน้ำ

ประทับใจทั้งแมวน้ำแล้ว
ประทับใจเจ้าตัวเล็กและเจ้าป๊อปแล้ว
ประทับใจพี่เลี้ยงแล้วก็ครูฝึกด้วย
ที่ฝึกให้เขาสามารถที่จะทำอะไรได้เป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็จากนั้นเจ้าแมวน้ำก็ออกแสดง
ในท่าทางต่างตามธรรมชาติของเขานะ
ไม่ว่าจะเล่นลูกบอลห่วงย่างอะไรของเขานั่นนะครับ
ซึ่งปัจจุบันพิพิธภัณฑ์น้ำราชมงคลนะครับ

ของจังหวัดตรังอีกแห่งหนึ่งด้วย
สามารถที่จะไปเข้าศึกษาเรียนรู้สัตว์น้ำต่าง
รวมถึงไปดูเจ้าเล็กเจ้าป๊อปได้ด้วยนะครับ